ตำรวจภูทรภาคเก้าร่วมกับตำรวจสภ.หัดใหญ่นะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจค้น
หมายสามจุดเพื่อไปหายาเสพติด

แต่หนึ่งในสามจุดที่เป็นไฮไลท์
ก็คือบ้านของนายตะนายตะก็คือนายพลสธร
สุลาคารถามว่าทำไมเป็นไฮไลท์
เพราะว่านายตะเป็นชายพิการขาซ้ายขาด

ลงพื้นที่ไปตรวจค้นเนี่ยนอกจากจะเจอเรื่องของสารเสพติด
เรื่องของอุปกรณ์การเสพแล้วไปเจอเจอการ์ดแต่งงานค่ะ
แต่งงานสีชมพูภายในห้องนอนของนายตะกับแฟนสาว
ซึ่งแฟนสาวเนี่ยซ้องท้องได้แปดเดือนนะคะ
ท้องได้แปดเดือนเตรียมที่จะแต่งงานกันที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แล้วด้วยเนี่ยนะคะ
บ้านของนายตะที่ตำรวจไปตรวจค้นก็คือตั้งอยู่ที่ถนนราชเสรี
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตอนที่ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปตรวจค้น
นั่งกุมมือกันแบบนี้ค่ะนายตะเนี่ยก็คือชายพิการขาซ้ายขาดนะ
นั่งกุมมือแบบนี้คือนายตะหน้าสลดค่ะ
ผิดหวังเสียใจก็เพราะว่า
อกจากจะต้องหวนเข้าคุกอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เคยโดนโทษจำคุกคดียาเสพติดมาแล้วนะ
คราวนี้ก็ต้องหวนกลับไปคุกอีก
ที่น่าสลดกว่านั้นก็คือวิวาก็ล่มด้วยค่ะ
แล้วแฟนสาวก็ท้องแปดเดือนคลอดเดือนหน้าแล้วด้วย
คำถามคือแล้วลูกเมียจะทำไง
นายตะเนี่ยสารภาพเลยนะคะเพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐานบอกว่า
เงินที่ได้จากการขายยาก็จะนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ส่วนหนึ่งก็เตรียมไปเป็นสินสอดเพื่อขอเมียแต่งงาน
วันเสาร์ที่จะถึงนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมสรุปแล้ว
งานก็ไม่ได้แต่งก็ต้องกลับเข้าคุกด้วยเนี่ยนะคะ
ตำรวจไปตรวจค้นภายในบ้านของนายตะคนนี้
ไปพบกับยาไอซ์จำนวน แปด ถุงน้ำหนักรวม เจ็ดจุดหก กรัม
ซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอนพร้อมกับเครื่องชั่งดิจิทัลหนึ่งเครื่อง
อุปกรณ์การเสพยาไออีกสองชุดแล้วก็การ์ดแต่งงานสีชมพูด้วยนะคะ
ซึ่งขณะที่ตำรวจไปจับกลุ่มไปพบแฟนสาวของนายตะ
กำลังตั้งคันอยู่แปดเดือนภายในบ้านด้วย
แต่ว่าจากการสอบปากคำเนี่ยแฟนสาวของนายตะเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายตะไปสอบปากคำ

ราคากรัมละแปดร้อยบาท
แล้วก็นำมาขายต่อในราคากรัมละเก้าร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็นำไปเสพเองด้วยเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้นายตะคนนี้ก็เคย
ถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็ถูกจำคุกมาแล้วปีเศษ ค่ะ
จะพ้นโทษออกมาแล้วหวนกลับมาค้ายาเสพติดอีกครั้ง
เนื่องจากว่าไม่มีงานทำเพราะว่าตัวเองเป็นคนพิการถูกไหม
ขาซ้ายก็ขาดก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไร
ขาซ้ายขาดเนื่องจากว่าถูกรถชนแล้วก็เลยต้องถูกตัดขานะ
เงินที่ได้ถามว่าเอาไปทำอะไรก็จะไปใช้จ่ายในครอบครัว
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าสินสอดจะแต่งงานกับแฟนสาว
ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้คือ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
และที่สำคัญคุณผู้ชมการ์ดที่เจอเนี่ยก็แจกไปเชิญเขาหมดแล้วอะ
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ต้องหาเล่าถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
นี่จะแต่งงานต่อวันนี้เหรอ ก็เอาออกมาเลย
เจ็ดเนี่ยแต่งงาน นี่อันนี้ที่เขาว่านี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่คนที่บวชเลยวันนี้ พอจะถึงวันนี้
จะม้วยคือมันเนี่ยมันถ้าเราทำผิดมันมันจะเกิดอะไร
เขาเรียกว่า มันต้องมีอะไรที่ว่านั้นเนี่ยถ้าเราไม่รักษาตัวที่เขาว่า

จริงไม่อยากแกล้งว่า เอาแต่แกวะ เออเผื่อเอาอะไรวะนะ แต่โดก็ต้องเข้าใจปีนะ นะต้องเข้าใจตำรวจ

ตำรวจก็พยายามที่จะชี้แจงนะบอกว่า
นายตะต้องเข้าใจตำรวจด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าจะใช้ความสงสาร
เพื่อที่จะมาลบล้างความผิดนะคะ
ความผิดก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
ซึ่งตำรวจแจ้งข้อหานายตะคือ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง

และเสพยาเสพติดค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชม หนึ่งจุดผ่านไป
อีกสองจุดที่ตำรวจภูทรภาคเก้า
แล้วก็ตำรวจจากสพหัดใหญ่
เขาลงพื้นที่ไปตรวจค้นยาเสพติดก็คือ

หรือว่าบอยสงล้อมอายุสามสิบสองปี
ไปตรวจค้นสามารถไปจับกลุ่มนายสมพงศ์

น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดจุดสามหก กรัม

ส่วนอีกจุดเนี่ยสามารถจับกลุ่มนายสรรยูอินเรือง

น้ำหนัก สิบห้าจุดหกเจ็ด กรัม

แล้วก็อุปกรณ์การเสพไอซ์อีกสองชุด

หลังจากที่จับกลุ่มได้แล้วก็ได้ของกลางมาด้วย
ตำรวจก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ